มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

วัดสมณีตั้งอยู่ที่ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับบ้านผักตบ
มาตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้
วัดสามเณรนี่ตามความเชื่อ ในประวัติก่อตั้งมาก็พศสองพันสามร้อยสามสิบแปด
แต่ก่อนนี่ชื่อว่าวัดสระแก้วมณีโชติ
เพราะว่าในสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยเห็น ลูกแก้ว
ส่องแสง ระยิบระยับในช่วงของวันพระ
สิล่องลอยอยู่ในเขตบริเวณวัดนี้
จากวัดเล็กๆในต่างอำเภอของจังหวัดอุดรธานี
ที่มีแต่ชาวบ้านผักตบเท่านั้นที่รู้จัก
จนวันที่อาจารย์เชียงได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้
ก็ได้นำความเปลี่ยนแปลงต่างๆมาสู่วัดมากมาย
อุโบสถสร้างมาแล้วทางพระครูสุตตะวีระคุณาท่านเจ้าอาวาส
ในขณะนั้นก็เลยเห็นว่าควรจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์

เพื่อขอพระราชทานประทานพระ
บรมสารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสัง

ครับอาจารย์เชียงก็เลยถามว่า ม

เรื่องไปทูลเกล้ากองงานเล

พระองค์ก็ทรงประทานอนุญาตให้สร้า
ว่าประทานแล้วประทานน้ำ ชื่อ
ว่าพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์
พระพุทธพิบูลธนาภิรมย์
พระประธานแห่งวัดสมณีเป็น

ณที่แห่งนี้ และยังเป็น

พระสังฆราชเป็นองค์สุดท้าย และยัง

และอิทธิปฏิหาริย์เป็นอย่างมาก
จากที่ได้หลวงพ่อมาก็เกิดมี

ศรัทธา เจ้านายบ้านเมืองบ่ว่าจะเป็นรัฐ
มนตรี เสนาธิการ ดารานักแสดง
พ่อค้าค้าบดีกำลังไหลมาทำบุญตลอดบ่ขาดสาย บางคนก็สมหวังในหน้าที่การค้า
การลงทุนธุรกิจก็คือผู้สำเร็จในการขอพรของหลวงพ่อ นอกจากพระ

ไปเนี่ยพออาจารย์ได้มีการไปสร้างองค์
พระประธานเห็นบอกสร้าง ปางเนี่ยมีเป็น
พญานาคขดอยู่ที่ฐาน
อะไรถึงจะสร้างปางแปลกเหล่านี้
ยวในโลกเลยคือก่อนที่เราจะทำ

บังเกิดขึ้นบนโลกนี้หากแม้นว่า

แบบนี้หมดเลย อย่างเช่นองค์นี้
นี่คือที่อันนี้ที่วัดนาค

คายก็จะมีนาคาราชสองข้างใช่ไหม

ว่าคนทั้งสิบสองรอบปีเนี่ยเข้าหาพระ

เรือง องค์นี้เป็น องค์นี้แหละครับ

ครับอยู่ที่จังหวัดบึงกาลเนี่ย

ราชหนุนขึ้นมาสองข้างมีองค์

รัศมี องค์นี้วัดไซ อะนี่ครับ
มูลอยู่ที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่

เป็นลักษณะยังไงฮะ วัดสะมณีเนี่ย
แปลกที่สุดเลยคือช่วงนั้นอาจารย์ไม่

บอกว่าอยากให้สร้างมาตอนแรก

ปาก แต่วันที่กำลังจะเดินออกเรามอง
เข้าไปในโบสถ์เราปั้งมากเลยที่ฐาน

เขียวๆอยู่ นี่คือที่เห็น

กลับหายไป คุณก็เลยสร้างพระ
ประธานที่มี พญานาค พญานาค
เป็นที่ฐานถูกไหมฮะ ใช่

ท่านเป็นเลขาของเจ้าคณะ
บลในขณะนั้นท่านก็บอกว่าเนี่ย

ก็แนะนำเนี่ยบางคนไม่สบาย

โอเคนะครับ ปกติอาจารย์เชียงห้อย

พระครับ อันนี้ก็ ห้อยพระอะไรนี่นี่
เป็นล็อกเก็ตนะฮะพระประธานหลวง

ก็ตั้งแต่ได้มาก็อาจารย์ขอให้แข็งแรงก็
ก็แข็งแรงส่วนสร้อยที่ที่ติดคออาจารย์เลยเนี่ยนะฮะ
เคยได้เปิดให้ใครดูเท่าไหร่คุณมดดำนะ อาจารย์จะห้อย

พระพุทธหนึ่งองค์อันนี้คุณแม่อาจารย์ให้มาเป็นหลวง
พ่อพระสัยรุ่นแรกเลยแล้วก็เป็น องค์

เพราะถือว่าคู่บุญของเรานะฮะแล้วก็จะ

เป็นเนื้อนวะนะฮะแล้วก็ข้างหลังอาจารย์

ก็เจริญรุ่งเรืองดีนะครับ อาจารย์ผม
ขอย้อนกลับไปนิดนึง เห็นบอกอาจารย์ไปปลูก ครับ

เป็นพญานาค อาจารย์
เนี่ยไปบวงสวงนะฮะตั้งศาลองค์
พระพิคเนตลายนี้ก็เหมือนกันอาจารย์

ทำไมรู้ไหมดื้อลองของกันทั้งนั้นเลย

อะไรเสร็จหูยคุณจำลองตอนนี้

สวัสดีฮะ สวัสดีครับ

แรกแรกเลยโอเคแหละเห็นเป็นเด็กด้วยอะเนาะ ไม่เชื่อ คือคืออย่างนี้ฮะ

ครั้งแรกเนี่ยคือผมก็ไม่เชื่อ ก็เลยที่

บอกว่าผมเองเนี่ยเคยสักยันต์มา

ชีวิตวัยรุ่น แต่ท่านเห็น

ก็กลับไปรถ แล้วก็ผมจะขายบ้านอย
อยู่หลังหนึ่ง ติดป้ายไว้หกเดือนอาจารย์

แล้วจุดธูปบอก ผมบอกบ้านผมมี

กลับบ้านคืนนี้ไปดูเลย มีแน่นอน

พระพิฆเนศไหม ภรรยาบอกว่ามี ผม
บอกผมไม่รู้เรื่อง เขาเอามาวางวางเสร็จ

ก็สองวันขายได้วาง มัดจำเลย ครับ ขายได้เลย

ก็เริ่มเชื่อแล้ว ตอนนี้ เริ่ม เชื่อ

แล้วก็บอกผมว่าให้ผมเนี่ยไปวัดสมณี

ณ ปัจจุบันนี้ฮะผมทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ทั้งปีได้เท่าห้าเดือนนี้เอง
ปัจจุบันนี้ห้าเดือนผมได้เท่าทั้งปีแล้ว โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเสร็จผมก็บอกว่า
อาจารย์เชียงผมอยากบูชาพระพิฆเนศ

หลังจากบวงสรวงเสร็จก็น้ำตาเทียน
เป็นรูปพระพิฆเนศปางบรรทม
ผมบูชาเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายน
มกราคมเนี่ยผมมีการเปลี่ยนแปลงในบ้าน
ครับ คืออยู่ๆผมมีไก่แจ้อยู่คู่หนึ่ง
เคยนอนอยู่ต้นไม้ข้างต้นหมากที่ปลูกไว้ในบ้าน
แล้วไก่แจ้ตัวนั้นก็ไม่ยอมขึ้นนอน

ก็เลยเช้าขึ้นมาวันที่สามก็ลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น

พอไปเปิดดูก็เป็นรูปเศียรพญานาคขึ้นในบ้าน

ต้นหมากกลายมาเป็นรูปเสียญพญานาค มีรูปไหมฮะ นี่คือต้นหมากโอ้โห ครับผม มีครับ
จริงด้วย มีหางมีอะไรด้วยคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมาจากอาจารย์เชียงไหมครับ ครับผม มีหางมีอะไรด้วย
มาจากอาจารย์เจียงที่บวงสรวงให้แล้วก็
ส่วนหนึ่งที่แนะนำให้ผมไปที่วัดสามณี
เพราะผมไม่รัตนาว่าถ้าวัดสมณีศักดิ์สิทธิ์จริงอะ

แล้วหลังจากที่เศียรพญานาค
รูปพญานาคขึ้นในบ้านนะก็น้องสาวขออนุญาตเอาคนมาเข้าทรง
อ๋อคนมา เข้าทรงถามว่าผมว่าถามว่ามาทำไม ลอง
เขาบอกว่าเขาใช้ภาษาเข้าทรงนะ
เขาเองไปอธิบายเองไปอธิษฐานอะไรไว้ที่ทางแดนไกล

แสดงว่าครั้งหนึ่งที่บอกไว้ว่าเคยไปอธิษฐานที่วัดสะมณี

เขาบอกว่าจะมาอยู่กับผมห้าสิบปี

ครับผมจะช่วยให้ได้ตามคำอธิษฐาน
เห็นบอกว่าอาจารย์เชียงมีเคล็ดลับนะฮะที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย
ได้รับความสำเร็จแล้วก็ทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยคืออะไรฮะ?
คนเราจะถามอาจารย์เยอะมากนะฮะถามว่าอาจารย์ครับอยากจะขอพรเรื่องนี้ให้สำเร็จ
อาจารย์คะอยากขอพรเรื่องนี้ให้สำเร็จอาจารย์มีเคล็ดลับ
องค์พ่อเป็นเทพเจ้าประเทศอะไร

แล้วเราพูดเป็นภาษาไทยฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
อาจารย์จึงมีเคล็ดลับว่าการขอพรองค์พ่อให้สำเร็จเร็วที่สุด
คือการที่เราใช้ภาพในความคิดสื่อสารกับพระองค์ท่าน
ปรารถนาสิ่งใดให้เห็นภาพและพออธิษฐานเสร็จจิตนิ่งกำเนิดเป็นภาพได้
สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับจิตของเราได้รู้เรื่องเนี่ย

แน่นอนตอนนี้ทุกคนหลายๆคนมีพระพิฆเนศบูชาหมด
การบูชาพระพิคเนธยังไงถึงจะถูกต้องที่สุด
ใช้ใจบูชา คนส่วนใหญ่จะเน้นว่าต้องมีผลไม้ต้องมีดอกไม้
ต้องมีเครื่องสวยเครื่องงามอะไรอย่างนี้
แต่การบูชาที่ถูกต้องที่สุดคือการที่เราได้ไปสร้างบุญอะไรก็แล้วแต่

แล้วเราอธิษฐานว่าขอบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พ่อ

ขอให้เปิดทางทำมาหากินเปิดโอกาสที่ดีเปิดสิริมงคลให้กับเรา
นี่แหละเป็นเคล็ดลับจริงที่บูชาแล้วจะสำเร็จ
โอเคนะครับก็คงต้องถามอย่างนี้ว่าช่วยเหลือคนเยอะอย่างนี้

บางครั้งเราไปเราก็สัมผัสได้ว่าเขายังลำบากอยู่
แล้วบางคนรู้ว่าโหอาจารย์เชียงมาโหให้ซองมาจับไปหนาเตอะเลย
คือตั้งใจเราก็อธิษฐานว่าให้เป็นเงินนี้ให้เป็นขวัญถุงคืนกลับไป
แล้วเราก็แค่ทิ้งท้ายว่ารวยเมื่อไหร่ก็อย่าลืมอาจารย์เชียง

แล้วทำไมไม่เก็บมาทำบุญหรือ
ถ้าลำบากอยู่ก็เก็บไม่ลงมันคือการเบียดเบียน
แต่ถ้าสบายแล้วร่ำรวยแล้วเชิญไปแล้วไปอีก
เราก็นำปัจจัยนี้ไปสร้างพระไปทำบุญต่าง
อย่างเช่นนี้อาจารย์เพิ่งได้รับพระกรุณาจาก
เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัฐวัดบวรนิเวศ
อาจารย์จะสร้างพระรูปเหมือนสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
ขึ้นมาห้าองค์แล้วก็มีพระประธานด้วยสององค์
จะทำพิธีวันที่เก้ากรกฎาคมนี้

อะไรคือความสุขของคุณทุกวันนี้

วันนี้คุณมาในรายการเนี่ยก็มีแฟนคลับคุณ เอฟ ซี นะฮะ

ที่ได้เลยในทันทีคือรอยยิ้ม
แล้วอาจารย์เหมือนเป็นตัวแทนว่า
ทุกคนเชิญอาจารย์ไปก็จะนึกถึงบารมีองค์พ่อพิคเนธ

เทพท่านไม่เอาอะไรหรอกท่านมาช่วย
อย่างหนึ่งที่อาจารย์ได้เลยคือรอยยิ้มคือความสุข
บางคนที่เขาทุกข์แล้วเขาได้รับสิ่งต่างเหล่านี้
เห็นผลทันทีเลยคือบางคนถึงกับร้องไห้นะ

นี่เป็นสิ่งที่เราได้รับแล้วเราก็ได้รับมาตลอดจริง
เอาละครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวนะครับ

แต่ที่แน่นะฮะหลายท่านที่สงสัย

ขอบคุณอาจารย์เชียงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทางคุณจำลองด้วยนะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ

ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกคืนวันอังคารทางไทยรัฐ
ทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่